ประกาศฉบับที่ สิบแปด นะครับจากทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ที่เปิดเผยความคืบหน้าอาการของพระเอกชื่อดังปทฤษฎีนะครับ
หลังจากที่ได้รับเข้ารับการผ่าตัดปอดด้านซ้ายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
รายละเอียดจากประกาศโดยทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
เผยสรุปอาการหลังเข้ารับการผ่าตัดปอดด้านซ้าย ของพระเอกชื่อดังปอทฤษฎี
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าหลังผ่าตัดผู้ป่วยมีสัญญาณชีพคงที่
มีการตอบสนองของม่านตาคงที่
ต้องใช้ยากระตุ้นความดันให้สารอาหารทางหลอดเลือด
ต้องได้รับเลือดและส่วนประกอบของเลือดเป็นระยะ
การทำงานของตับและภาวะไตวายเฉียบพลันคงเดิม
และยังต้องได้รับการรักษาด้วยเครื่องฟอกไตชนิดต่อเนื่อง
โดยรวมผู้ป่วยยังอยู่ในภาวะวิกฤต
ในขณะที่อาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวเปิดเผยว่าทางครอบครัว

เพียงแต่รอให้ร่างกายของปอแข็งแรงก่อน
ซึ่งทุกคนในครอบครัวมีกำลังใจที่ดีมาก
นอกจากนั้นอาน้ำอ้อยยังบอกด้วยว่าหากเจ็บแทนปอได้ก็ยอม
เช่นเดียวกับคุณพ่อสงวนสหวงที่เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรำ
หลังกลับไปทำธุระเป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็ได้โบกมือทักทายกับสื่อมวลชนนะครับ
พร้อมกับเอ่ยเพียงสั้นว่าสบายดี